สองท่านนี้มาจากสมุทรสาคร

เขาบอกจะตามหาญาติที่ไม่ได้เจอกันมาตั้ง

แล้วมีศักดิ์เป็นญาติกันด้วยคุณขวัญนั่นน่ะสิจะเจอหรือเปล่า สองท่านนี้คือคุณลุงสงวนจันทนาครับท่านอายุหกสิบปีกับภรรยาของลุงสงวนชื่อคุณป้าทิพย์วันอายุหกสิบสามปี ตระเวนนะนี่ฮะ จุงมือกัน แล้วจะเจอเหรอ เออ
เดินเท้ากันมาอย่างนี้นะ เดินเท้าเลยคุณเชอรี่ฮะ
นี่ไปเดินแถวตลาดเช้าสัตหีบครับเขต เทศบาลเมืองสัตหีบที่ชลบุรีเมื่อวานนี้ ค่ะ ค่ะ
อย่างที่บอกมาหาญาติ ทีมข่าวเห็นดังนั้นก็เลยเข้าไปถามทั้งลุงสงวนทั้งป้าทิพย์วันหน่อย
เพื่อจะช่วยเหลือได้อีกแรงหนึ่งครับ
คุณลุงสงวนบอกว่าเนี่ยทั้งคู่เนี่ยนะนั่งรถตู้โดยสารมาจากสมุทรสาครตั้งแต่เย็นวันศุกร์แล้ว
แล้วก็มาถึงสัตหีบช่วงค่ำเมื่อวานนี้ครับขอไปนอนในวัดสัตหีบ
พอเช้ามารุ่งเช้ามาก็เลยออกเดินทางตามหาญาติ
ต้องห้าสิบปีไม่ได้เจอ อยากจะมาเจอเหลือเกินครับ
นี่มากันสองท่านนี้โอ้โห ลุ้นลุ้นหอมแก้มไหมอ๋อเปล่า
แค่พูดให้ฟังเฉยนะเพราะว่าอาจจะท่านอาจจะไม่ได้ยิน
ก็เลยต้องคุยกัน ใกล้ๆหน่อย อ่าครับ คุยกัน ใกล้ๆ อ่าไม่ได้ยิ
ส่วนข้อมูลของญาติเนี่ยที่คุณลุงสงวนกับป้าทิพย์วันเขารู้ก็คือ
ญาติคนนี้ชื่อไล อายุสักแปดสิบปีเป็นชาวชัยภูมินะ
และมีธุรกิจบ้านเช่ามีลูกสามคนชื่ออู๊ดชื่ออ้วนแล้วก็โหน่ง
แล้วคนชื่อไลเนี่ยมีศักดิ์เป็นป้าของคุณป้าทิพย์วันอีกทีหนึ่ง
เรื่องต้นครับทีมข่าวก็พาทั้งคุณลุงคุณป้าคู่นี้นั่งกระบะไปเลย
ตระเวนตามหาญาติจะเจอไหมนะจะเจอไหมนะเนี่ย
เข้าตามตรอกซอกซอยแบบนี้ ในเขตเทศบาลเมืองสัตหีบ ค่ะ
แม่ยังไม่เจอครับคุณผู้ชมฮะ ยังไม่เป็นผลสำเร็จครับอืม
ก็เลย อะไม่เป็นไร ความหวังยังมีครับ
แต่ก็พาทั้งคู่ไปส่งขึ้นรถตู้โดยสารก่อนให้กลับสมุทรสาครไปตั้งหลักก่อน
ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวทีมข่าวจะมารายงานให้ฟังทีนึง
หรือถ้าทีมข่าวได้ข้อมูลอะไรมานะจะรีบแจ้งทั้งคุณลุงสงวนทั้งป้าทิพย์วันเลย
แล้วเดี๋ยวจะไปรับมาจากสมุทรสาครเลยนะจะบึงมาชนบุรี
จะได้เจอญาติที่ชื่อคุณไลตามที่ตั้งใจไว้ครับ
แต่ยังไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะแต่จะพยายามให้เต็มที่
มีน้อยไปหน่อยเนาะแต่ก็หวังใจว่าอยากให้คุณลุงคุณป้าได้เจอญาติจริง
เพราะว่าโอ้โหแกก็เดินทางมาไกลแล้วก็แบบแต่ข้อมูลที่มีมันมีแค่ชื่ออะ
แล้วก็มีลูกสามคนนะ
ลุงกับป้าน่าจะต้องมีหน่วยงานมาประสานเนอะ ก่อนที่จะมาแบบนี้ใช่ครับ
เพราะว่าเดินเท้าแบบนี้เดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงไปอีกนะคะอันตรายเมื่อ